ไปดูหน่อยที่วัดนี้เขามีการทำพิธี
เป็นการสวดอุทิศส่วนกุศลให้กับวัวที่ตาย
ทีนี้ตอนที่ทำพิธีอยู่คุณผู้ชมดูพร้อมกันว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โอ้คุณผู้ชมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะ
คุณยายที่นั่งอยู่แล้วก็เหมือนตัวสั่นพนมมือแบบนี้
คุณยายคนนี้คือคุณยายเพียรพอแสนค่ะคุณผู้ชม
แล้วคุณยายก็พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่ค่อยจะเข้าใจนักอะนะคะ
แล้วก็มีการประกาศด้วยไม่ต้องจับไม่ต้องจับนะปล่อยแบบนั้น
นี่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะที่วัดเวรุวัน
ที่อำเภอบรบือจังหวัดมุกดาหารแล้วพระลูกวัดเนี่ยถ่ายคลิปเอาไว้
วันนี้นักข่าวของเราค่ะก็ไปที่วัดนี้ไปเจอกับพระครู วินัยทรคทาวุฒิเนี่ยนะคะ
ก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังหน่อยละกันค่ะ
ว่าพระที่ทำพิธีน่ะให้สัมภาษณ์เราว่ายังไงนะคะ
งัวเพิ่นตายบัดตายบ่มีสาเหตุ มันมีลูกนำ มานี่ตายแล้วเลือดมันออกทั้งปากทั้งดังนะ มานี่ ก่อนสิกลับมาบ้านไปไปพ้อ ถุง ห่อหนึ่งในหันมันสิมีเม็ด อ่าห่อผ้าแดงๆเม็ดน้อยๆ
คือชาวบ้านเขาเจอบัวตายโดยไม่รู้สาเหตุใช่ไหม
แล้วไปเจอพวกห่อผ้าเนี่ยมัดเอาไว้ขนาดเล็กนะ

พอเอามาให้ดูเนี่ยพระท่านก็บอกว่าเนี่ยเป็นเม็ดปอบ
แล้วก็มีการสวดทำพิธีแบบนี้ค่ะ

นอกจากยายเพียนที่จะนั่งสั่นอยู่แบบนี้
ในพิธีก็มีอาการเหมือนกับยายเพียนเลยอะทางพระท่านก็สวดไล่ปอบออกไปแล้วก็บอกให้ชาวบ้านในศาลาเนี่ยลงไปทำพิธีคือเอ่อทำทำพิธีเทียนธรรมเนี่ยสวดเอาไว้อีกสามวันนะครับ

คือเขาก็จะเอาดินจากมุมของหมู่บ้าน

แล้วก็จะมีการปล่อยพวกวัวธนูออกไปไล่

นักข่าวของเรานอกจากคุยกับพระที่ทำพิธีแล้วค่ะ

บอกว่าอุ๊ยเมื่อวานนี้ตื่นมาแล้วเจอว่าวัวตาย

พอเดินดูรอบไปเจอห่อผ้าสีแดงไง

แล้วก็เลยมีพิธีเหมือนในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะ
แล้วถามว่าตอนนี้อาการยายเพียนเป็นยังไงบ้าง

ไม่กล้าเข้าใกล้คอกวัวเลยนะคะ